ไปดูเรื่องราวของผู้ต้องหาที่ชื่อว่าไอ้เด๋อ

กดโกรธได้ขออนุญาตเรียกไอ้เดอตามที่เขาเรียกกัน
คือเด๋อไปก่อเหตุไปฆ่าเมียของเพื่อน
ทำร้ายร่างกายเขาแล้วก็เปลือยท่อนล่างเขา

เพราะชาวบ้านเห็นบอกเนี่ยเจอผู้ต้องหาคนนี้ไปอยู่ในป่าเนี่ยไปตักน้ำอยู่ในป่า
เออแล้วก็สวมอะไรผ้าอะไรคุมหน้าปิดบังใบหน้าไปหมดเลย
ก็เลยเรียกผู้ใหญ่บ้านไปดูสุดท้ายใช่เด๋อจริง
ก็เลยเอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
นายมนตรีประพัสโรหรือว่าเด๋อนี่แหละนะฮะ
ชาวบ้านเรียกว่าไอเดอไอเดอเนี่ยอายุสามสิบสองปี
เป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าข่มขืนหญิงวัยห้าสิบสี่ปี
ผู้หญิงคนนั้นเป็นเมียเพื่อนด้วยนะครับ
ถูกตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุที่จังหวัดลบบุรีเมื่อวาน
ก็มีทหารมีหน่วยสวาสตร์เข้าไปคุมสถานการณ์
หลังจากเกรงว่าชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยคนที่ไปดูทำแผนเนี่ยจะอาศัยจังหวะชุลมุนและไปรุมประชาทัณฑ์ผู้ต้องหา
เพราะว่าแน่นอนทุกคนโกรธแค้นทุกคนทราบข่าว
การทำแผนใช้เวลา สิบห้า นาทีไม่มีเหตุการณ์บานปลายไม่มีการรุมทำร้ายนะครับ
เด๋อเนี่ยบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็นั่งกินเหล้าอยู่กับนางหวนจนเมานะฮะ
อยู่ที่ร้านขายของชำใกล้กับที่พักของนางหวน
ระหว่างที่ดื่มกินกันไปเนี่ยนางหวนด่าเขาด่าทอดูถูกเหยียดหยาม
ก็ทำยังไงตอนนั้นก็ระงับอารมณ์เอาไว้แล้วนะ
แล้วก็พยายามไม่ทำอะไรชวนนางหวนกลับบ้าน
ระหว่างทางขี่รถจักรยานยนต์กลับไปเนี่ยนางหวนนั่งซ้อนท้ายมา
ก็ยังพูดจาด่าทอถึงบุพการีคือด่าพ่อด่าแม่ครับตลอดทาง
คือด้วยความเมาสุดท้ายทำยังไงเดอทนไม่ไหวครับตัดสินใจ
เอารถขี่ไปจอดที่จุดเกิดเหตุก่อนจะจอดรถลงไปต่อยท้องนางหวนจนล้มลงไป
ที่ท้องอย่างแรงผู้หญิงสู้ไม่ได้เมาด้วย
ไปสามครั้งจนนางหวนแน่นิ่งไป
และด้วยความเมาเกิดอารมณ์ทางเพศครับจับนางหวนถอดเสื้อผ้าคมคืนด้วยครับ
จังหวะนั้นรถผ่านมาพอดีด้วยความตกใจก็เลยรีบวิ่งเข้าป่ามันสัมปะหลังไป
และตัวเองก็ไม่ได้สวมกางเกงนะฮะ
ทางด้านของพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ในเด๋อเนี่ยนะหลบหนีไปซ่อนในพื้นที่ในป่าในสิบวันหลังก่อเหตุเมื่อสิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ซึ่งจากการติดตามจับกลุ่มตัวครั้งนี้ก็มีชาวบ้านเห็นว่าในเด๋อออกจากป่ามาไปหาน้ำกินในคลองส่งน้ำ
เอาผ้าคลุมใบหน้ามาแบบนี้นะฮะแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ตำรวจสุดท้ายก็จับกลุ่มได้
ทางด้านของในหยวกอยู่คงอายุ ห้าสิบห้า ปี เป็นสามีของนางหวนและที่สำคัญเป็นเพื่อนของผู้ต้องหา
บอกว่าโกรธมากโกรธแค้นและไม่อโหสิกรรมให้
เพราะว่า ยี่สิบห้า วันที่ในเดอเข้าไปอยู่ที่บ้าน ตัวเองกับภรรยาก็เลี้ยงดูอย่างดี อันนี้คือสามีของผู้ตาย
ให้อาหารการกินไม่ขาดไม่อยากเชื่อว่าจะมาเนรคุณกันได้ขนาดนี้นะครับ
โอ้โหต่อยจนตับแตกตายแล้วก็ข่มขืนเขาอีก
นี่หน้าตาของในเด๋อในเด๋อคนนี้นะเป็นนักมวยเก่าด้วย
เคยขึ้นสังเวียนชกมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ครั้งด้วยคุณผู้ชมนะฮะ
ส่วนประวัติอาทยากรพบว่ามีคดีติดตัวมาสองคดีคือคดียาเสพติดที่พื้นที่
จังหวัดราชบุรีแล้วก็คดีทำร้ายร่างกายแม่เลี้ยงครับในบ้านเกิดที่
จังหวัดอุดรธานีตำรวจก็แน่นอนนะฮะดำเนินสองข้อหาในคดีนี้ก่อน
นะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยใช้
กำลังประทุษร้ายโดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ก็เป็น
เหตุให้ถึงแก่ความตายนะครับแล้วก็คดีเก่าพ่วงไปอีกสองคดีนะครับ